มาพบกับน้องเฟื่องนะคะในช่วงสายตรวจโซเชียลเช่นเคยทุกเช้าแบบนี้ค่ะ
รุณสวัสดิ์คุณผู้ชมนะคะ เจอกันในช่วงของสายตรวจโซเชียล
ติดตามกันเลยดีกว่าสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ
เรื่องของการคุมราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
รอเฟื่องมาเลยทุกคนบอกว่าแพงแล้วประมูลทำไม
บอกว่าจะขายแปดสิบเห็นขายทีบอกว่าไม่ได้หรอก
มันเป็นชุดก็ต้องขายเป็นร้อยเป็นพันตลอดเลย
ถูกต้องมีหลายที่แต่ว่านี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นตัวอย่างนะคะ
มีชาวเน็ตเนี่ยเขาไปอัดคลิปมาได้นะคะแม่ค้าขายสลากราคา เก้าสิบห้า บาท
แล้วแถมบอกว่าตรงบริเวณนั้นเนี่ยมีตำรวจอยู่ใกล้ๆแต่ไม่ทำอะไร

ขณะไปซื้อลอตเตอรี่ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในตลาดแกรน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็พบว่ามีการขายในราคาถึงใบละ เก้าสิบห้า บาท
โดยแม่ค้าค่ะก็อ้างว่าราคาลอตเตอรี่เนี่ยใกล้จะเหมือนเดิมแล้ว
เนื่องจากมีการประมูลลอตเตอรี่ใครให้ราคาสูงคนนั้นก็จะได้ไปขายค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็สร้างความเคลือบแคลงใจให้กับผู้โพสต์เป็นอย่างมากเลยนะคะ
ขณะที่ในที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีตำรวจยืนอยู่ในเหตุการณ์
แต่ว่าเหมือนจะไม่มีการลงโทษแม่ค้า
แต่อย่างใดไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคลิปที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันค่ะ
ตกไปเท่าไหร่เนี่ย เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าบาทค่ะ ใช่ค่ะเก้าห้าแปดไม่มีค่ะ เนื้อหวยใกล้จะเหมือนเดิมแล้วพี่ ค่ะเพราะว่าตั้งแต่เขาให้ประมูลบริษัทประมูลใครประมูลได้ให้ราคาสูงคนนั้นก็เอาไปขาย เหรอ เหรออ๋อ
เสร็จเขาก็อยากจะจับไงพอจับจับไปปุ๊บเขาก็
เนี่ยค่ะ ก็เป็นการถามแล้วก็เหมือนอธิบายให้ฟังว่า
ทำไมถึงราคาแพงจากฝากฝั่งแม่ค้าของลอตเตอรี่นะคะ
ล่าสุดในเรื่องนี้พันตำรวจเอกอนุสรณ์วยาคำค่ะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรอุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ได้เรียกดาบตำรวจสุรชัยแสงเลิศ
ตำรวจจารจรที่ยืนอยู่ในคลิปเข้ามาพบแล้วก็สอบถามถึงความเป็นมาค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยดาบตำรวจสุรชัยเล่าว่าวันนั้นตัวเองได้ไปเดินเลือกซื้อสลากกินแบ่ง
โดยยืนอยู่ซ้ายสุดของร้านตามในคลิป
ซึ่งตอนนั้นบอกว่าไม่ได้ยินเสียงที่ชายคนดังกล่าวพูดคุยกับแม่ค้า
เนื่องจากกำลังยืนดูเลขที่จะซื้อ แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูไลน์กลุ่มงานจราจร
โดยที่ไม่ได้ฟังเสียงหรือให้ความสนใจผู้ซื้อที่พูดคุยอยู่กับเจ้าของร้าน
ไปฟังเสียงของตำรวจจราจรในคลิปกันค่ะ
ก็คือตามตามที่ภาพเห็นเห็นว่าพี่กำลังถือโทรศัพท์อยู่ อืมแล้วพอเป็นข่าวออกมาเนี่ยพี่มีความ รู้สึกยังไงบ้าง ครับผมครับผม เอ่อก็ทำงานตามปกติฮะแล้วก็มามา มาอธิบายข้อเท็จจริง

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรอุทัยนะคะยังกล่าวอีกว่า
เมื่อวานนี้ได้เรียกเจ้าของร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ปรากฏอยู่ในคลิปว่าขายเกินราคาให้มาพบค่ะ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาขายสลากกินแบ่งเกินราคาที่กำหนดปรับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ
ซึ่งทางเจ้าของร้านก็ยินยอมรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ขอโทษยอมรับผิดที่ขายเกินราคาจริง
ส่วนเรื่องที่กวดขันเรื่องการขายสลากกินแบ่งเกินราคาเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเข้มงวดกวดขันอยู่เป็นประจำค่ะ
บางครั้งก็ไปทำการล่อซื้อมาหลายรายแต่ก็ยังมีการขายเกินราคาอยู่นะคะ
ซึ่งต่อไปนี้จะสั่งการให้ตรวจตราร้านค้าแล้วก็ผู้ที่ปั่นจักรยานขาย
ถ้าพบว่าขายเกินราคาจะนำมาดำเนินคดีเด็ดขาด
เพื่อที่จะไม่ให้เอาเปรียบผู้บริโภคต่อไปค่ะ